ชายคนหนึ่งคุ้มครั่งนะครับในการเมากาวไปทุบรถของชาวบ้านครับ
เขาจอดไว้หน้าหอพักกลางเมืองสกลนครนะครับ
ตำรวจมีการระดมกำลังการสุดท้ายก็ตามจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ทันครับ
นี่ก็เป็นภาพนะครับนายวิทย์ไม่ทราบนามสกุลนะครับ
ถูกตำรวจภูทรเมืองสกลนครจับตัวเอาไว้ได้ครับ
หลังมีอาการคุ้มครั่งทุบรถของชาวบ้านที่จอดอยู่หน้าหอพักแห่งหนึ่งในชุมชน
หนองสนมนะครับเขตเทศบาลนครสกลนครครับ
เขามีการควงมีดแกว่งไปมาครับ
สร้างความหวัดภาวะให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก
ประสานตำรวจให้ช่วยกันควบคุมสถานการณ์
เบื้องต้นนายวิทย์ก็วิ่งหลบหนีไปตามท้องถนนสุขสวัสดิ์นะครับใกล้กับศูนย์ราชการ
กระทั่งไปถึงหน้าสำนักงานบังคับคดีจังหวัดสกลนคร
จึงตามตัวนายวิทย์ได้ทันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ทิ้งอาวุธ
แต่นายวิทย์นั้นก็กลับหันมาใช้มีดด้ามยาวนี่แหละ
ไล่ฟันเจ้าหน้าที่แทนอย่างภาพที่เห็นนี่แหละครับ
กระทั่งตำรวจมีการเสริมกำลังกันเข้ามาเพิ่ม
โดยใช้เหล็กง่ามด้ามยาวเป็นอุปกรณ์ในการจับนะครับ
แล้วก็ไปดันจนนายวิทย์นี่แหละล้มลงกับพื้น
หลังจากนั้นก็มีการกรูเข้าไปจับกลุ่มตัวควบคุมตัวเอาไว้ได้
ทุลักทุเลอย่างภาพที่เห็นนี่แหละครับ

วิทย์ก็ให้การวกไปวนมาโดยบอกว่าจะมีคนมาทำร้าย
จึงต้องใช้วุฒิในการป้องกันตัว
ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่ในวิทย์เนี่ย
กาวอย่างหนักเมื่อไปสูดดมจนเมา

ระแวงว่าจะมีคนทำร้ายกระทั่งก่อเหตุซ้ำขึ้นมาอีกในครั้งนี้ครับ